จากบอลนอกนะครับมาที่ฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับ
มีนักเตะตัวใหม่ครับของบุรีรัมยูเนเต็ดนะครับ
ที่เดินทางมาประเทศไทยเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา
ก็ถูกตรวจว่าติดโควิดสิบเก้านะครับ
ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบคออกมารายงานนะคะว่า
พบผู้ป่วยใหม่สองคนในวันที่หนึ่งสิงหาคมก็คือวันนี้แน่
มีการเดินทางมาจากเซอร์เบียแล้วก็เดนมาร์กนะคะ
ซึ่งในรายที่เดินทางมาจากเซอร์เบียมีการเปิดเผยว่า
เป็นเพศชาย ยี่สิบเก้า ปีนะคะอายุเดินทางมาจากเซอร์เบียตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ด้วยเครื่องบินเช่าเหมาลำมาถึงท่าอากาศยานบุรีรำนะคะ
แล้วก็มีการตรวจเชื้อครั้งแรกแต่ว่าตอนตรวจเชื้อครั้งแรกไม่พบเชื้อ
จากนั้นมีการตรวจหาเชื้ออีกครั้งก็คือ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
แล้วก็อย่างที่ทราบกันก็คือพบเชื้อแต่ว่าไม่ได้แสดงอาการ
ตอนนี้ก็เข้ารับการรักษาตัวที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
ทั้งนี้นะคะก่อนหน้าข่าวนี้ก็มีรายงานว่านักฟุตบอลคนนี้นะคะ
เป็นนักฟุตบอลของทีมบุรีรัมยูไนเต็ดนะคะเดินทางมาพร้อมกับนักฟุตบอลอีกคนนึง
ซึ่งเป็นชาวโครเอเชียแล้วก็มีโค้ชเซอร์เบียด้วยนะคะ
ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม แม้ว่าจะไม่มีรายงานว่านักเตะคนดังกล่าวชื่ออะไร
แต่ก็มีการคาดการณ์กันนะคะว่าเป็นนักฟุตบอลในตำแหน่งกองหน้า
ที่มีข่าวผัวพันกับทีมบุรีรัมยูเนเต็ดก่อนหน้านี้
นั่นก็คือมาโกเซโปวิชค่ะ
มาดูที่ความเคลื่อนไหวก่อนเกมฟุตบอลวิถีใหม่
ที่จะทำการขันในเย็นวันนี้นะครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงที่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับ
เจ้าหน้าที่ได้เข้าทำการพ่นฆ่าเชื้อ
เพื่อทำความสะอาดพื้นที่ภายในสนามกีฬาจังหวัดระยอง
ห้องพักผู้ตัดสินนะครับห้องทำงานของสื่อมวลชน
แล้วก็ห้องต่างก่อนการแข่งขันฟุตบอลวิถีใหม่ครับ
ที่จะฟาดแข้งกันในวันนี้ในช่วงเย็นนี้นะครับ
นอกจากนี้ยังมีข้อปฏิบัติสำหรับสื่อมวลชน
ในการทำข่าวด้วยนะครับเช่นการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน
ไทยชนะเว้นระยะห่างในการตั้งกล้องนะครับ
จำกัดสื่อในห้องแถลงข่าวไม่เกินยี่สิบคน
สื่อบนอัธจันทร์ไม่เกินห้าสิบคนเป็นต้นนะครับ
สำหรับฟุตบอลรายการนี้จัดขึ้นที่สนามกีฬากลาง
จังหวัดระยองคู่แรกครับเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
มาต่อกันที่เรื่องราวของเจ้าตองกวินธรรมศาจานันท์นะคะ
ทีมดังในลีกเบลเยี่ยมไปร่วมทีมในศึกเจลีกแบบยืมตัว
แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ลงสนามเฝ้าเสาในเกมฟุตบอลที่ญี่ปุ่นเลย
แม้แต่เกมเดียวแต่ว่าล่าสุดค่ะมีความเป็นไปได้สูงนะคะ
วันพุธที่ห้าสิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ
วัย สามสิบหก ปีก็รับลงสนามตัวจริงเป็นตลอด
แต่ว่าโปรแกรมการแข่งขันในช่วงนี้มันฉี่มากหลังจากกลับมาแข่งขันนะคะ
ก็จะต้องมีการโลเทชั่นผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนักเตะ
เพื่อให้พร้อมกับโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมด
ก็เลยเป็นการคาดการณ์ว่าเจ้าตองกวินน่าจะได้ลงเฝ้าเสาในเกมลูวันส์ครับ
แล้วก็จะเป็นเกมในญี่ปุ่นนัดแรกทันทีค่ะ
ด้วยสกอร์รวมเจ็ดประตูต่อแปดเสมอกันในเวลาสามประตูต่อสามค่ะ
ก็รอให้กำลังใจนะครับสำหรับทางตองกวินนะครับ
ส่วนพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เปิดเผยว่าหลังจากที่ทางทูวิชั่นยืนยันจะจ่ายค่าลิขสิทธิ์ไทยลีก
ตามจำนวนแมทการแข่งขันจริงนะครับภายในระยะสัญญาวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม
จึงทำให้มีผลกับเรื่องงบประมาณในการจัดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนะครับ
โดยเบื้องต้นครับสมาคมกีฬาฟุตบอลกำลังอยู่ในช่วงพิจารณาว่า
ว่าสโมสรจะมีความคิดเห็นอย่างไรครับส่วนประเด็นการหาผู้ถือลิขสิทธิ์เจ้าใหม่ครับ
สมาคมกำลังเร่งดำเนินการหาผู้สนับสนุนรายใหม่
หากมีความคืบหน้าครับก็จะแจ้งกับสโมสรให้ทราบต่อไปนะครับ